กรณีฆาตกรรมนะคะก็คือเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยไปยิงสาวหน้าตาดีอายุ ยี่สิบสาม ปี
ยิงระยะเผาขนนะคะเข้าที่บริเวณลำตัวแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จนเสียชีวิตค่ะ
รถเป็นรถเก๋งสีขาวป้ายแดงในพื้นที่จังหวัดนครปฐมปฐมนะคะ
ผู้ต้องสงสัยตำรวจก็คือสามารถจับกลุ่มตัวได้จากการที่เขาติดต่อเข้ามา
บอกว่าขอเข้ามอบตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะจากนั้นรับมอบตัวมาสอบเค้นอย่างหนัก
แม้ว่าตำรวจจะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานอื่นเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ
แต่ว่านายคนนี้ก็คือชื่อว่าเสียลบเนี่ยนะคะเขายังปฏิเสธเสียงแข็งบอกไม่ได้ฆ่าไม่ได้เป็นคนยิง
ยังปฏิเสธอยู่ ค่ะยังปฏิเสธอยู่นะคะแต่เรายอมรับอย่างเดียวเป็นผู้ครอบครองปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถปฏิเสธได้แต่ตำรวจก็มีหลักฐานเด็ดเหมือนกันนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรเดินทางมาสอบปากคำนายวัลลภห้วยหงทองหรือเสียลบ ผู้ต้องหาในคดียิงนางสาวนภธรกนกเกษมโสพลหรือว่าเนิร์ส
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่เสี่ยลบเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปนำตัวมาแล้วก็เอามาสอบเค้นในพื้นที่ระหว่างราชบุรีกับนครปฐมเนี่ยนะคะเป็นเซฟเฮาส์นะคะ ซึ่งระหว่างที่เสี่ยลบถูกควบคุมตัวมาสอบสวนมีการสวมหมวกสวมหน้ากากอนามัยเดินก้มหน้าตลอดเวลานะคะขณะที่สื่อ
มวลชนพยายามสอบถามถึงคำให้การตำรวจถามว่าอะไรบ้าง เขาก็ไม่ตอบนะไม่ตอบคำถามแต่อย่างใดทีนี้ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงที่เสี่ยลบถูกนำตัวเข้าไปอยู่ในเซฟเฮาส์ตำรวจบอกว่าเสี่ยลบมีอาการซึมเศร้าไม่ค่อยตอบสนองต่อการสอบปากคำถามอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบนั่งนิ่งนะคะ โดยระหว่างการสอบปากคำภายในห้องสอบสวนก็คือหลังจากนำตัวออกจากเซ

วิทยาศาสตร์เป็นหลัก นะครับฝ่ายผู้ต้องหาจะพูดยังไงก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา เรามีหน้าที่คือรวบรวมข้อมูลหลักฐานที่ได้บอกไว้แล้วว่าจะต้องดำเนินให้ถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ส่งฟ้องส่งอัยการเพื่อฟ้องศาล ท่านครับอาวุธปืนที่นำมาด้วยนั้นเป็นกระบอกเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ในการตรวจสอบของของ พิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างตรวจสอบ แต่เขา ยอมรับเป็นอาวุธปืนของเขาเองหรือว่าเป็นอาวุธปืนของคนอื่น มีหลักฐานเป็นปืนที่มีทะเบียน ของเขาครับ ไม่มีขณะนี้ยังอยู่ในการตรวจสอบอยู่ครับ พูดถึงเรื่องของการที่เสี่ยลบเนี่ยนะคะมีการยอมรับว่าเป็นผู้ครอบครองปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเท่านั้น
ตำรวจก็เลยจะต้องนำปืนไปให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดตรวจสอบ
ทีนี้ผลการตรวจอาวุธปืนเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการนะคะออกมาแล้วก็คือพบว่า
การทดสอบเข็มแทงชนวนขอรั้งปลอกกระสุนร่องเกลียวของหัวกระสุนมันไปตรงกับปลอกกระสุนและหัวกระสุนซึ่งพบในที่เกิดเหตุ
แต่อย่างไรก็ตามนายลบก็ยอมรับอย่างเดียวนี่แหละว่าเป็นผู้ครอบครองแต่ว่ายังปฏิเสธเสียงแข็งเหมือนเดิมว่าไม่ได้เป็นคนยิงนะคะ
ส่วนเรื่องของการหลบหนีจากการสอบสวน เสี่ยลบยอมรับว่าที่หลบหนีไปตอนแรกนะเขาตกใจ เพราะว่ามีหมายจับออกมานะคะ
แต่ทีนี้ยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่นครปฐมก่อนที่จะตัดสินใจไปกบดานต่อที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนเรื่องของใครเป็นผู้ให้การช่วยเหลือในช่วงระหว่างการหลบหนีเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนเจ้าหน้าที่จะดำเนินการสอบสวนต่อไปค่ะ
ส่วนการเข้ามอบตัวเสียลบครั้งนี้สาเหตุเกิดจากความกดดันยืนยันไม่มีข้อต่อรองใดๆนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่าเสียลบเนี่ยไม่ยอมมอบตัว
เพราะว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แล้วก็มีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ช่วยต่อรองกับตำรวจอยู่ก็เลยไม่เข้ามอบตัว
ยืนยันว่าไม่มีการต่อรองใดไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลใดๆด้วย
ส่วนอาวุธปืนเก้ามมที่ใช้ในในการก่อเหตุเสียวันลบเอามามอบให้กับตำรวจยอมรับว่าเป็นผู้ครอบครองและเป็นอาวุธปืนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรนครปฐมกล่าวถึงกรณีที่ไม่ได้มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพปกติแล้วพอนำตัวได้ตัวผู้ต้องหามาแล้วเนี่ยนะคะตามข่าวที่เวลาเราดูทั่วไปจะมีการเอาตัวไปทำแผน
แต่ว่าคดีนี้พอได้ตัวมาแล้ว
ไม่มีการเอาไปทำแผนเพราะผู้ต้องหาเขาให้การปฏิเสธ
ตำรวจก็เลยไม่สามารถนำตัวไปทำแผนได้นะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจยืนยันไม่มีการต่อรองกับผู้ต้องหา

ขณะที่อาวุธปืนที่ผู้ต้องหาเอามามอบให้ตำรวจนะคะจะเป็น
คือยืนยันออกมาแล้วว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกัน
พลตำรวจตรียืนยันว่าเรื่องนี้ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
ทั้งนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าเป็นสิทธิ์ที่ผู้ต้องหาสามารถยื่นขอประกันตัวได้ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธแต่ว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียว
เฉพาะกล้องวงจรปิดเขาจับภาพมาตั้งแต่ที่เขาขับรถตามผู้เสียชีวิตไปแล้ว
จนมาจอดอยู่ข้างกันแล้วก็ก่อเหตุนะคะ นั่น